ไปที่จังหวัดระยองนะครับมีเหตุสลดเกิดขึ้นครับลูกชายในข่าวบอกว่ามีอาการป่วย จิตเวชนะครับ ได้ก่อเหตุฆ่าพ่อ แล้วก็ใช้วิธีการคือ จุดไฟเผานะ ภายในสวนยางนะฮะ ร่างเนี่ยดำเป็นตอตะโกเลยนะครับ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มเจ้าตัวก็ปิดปากเงียบยังไม่พูดอะไรนะ
มึงไม่ด่าพ่อมึงแน่
เอาฟื้นลูกๆเอากินได้เฮ้ยบอกเฮ้ยบอกวันนี้แลนมาก
พ่อมึงคือเผาพ่อมึง มึงจะตายบ่ มันก็บ่พูดมันเดินเข้าในบ้านเลย
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งที่อำเภอบ้านค่ายที่จังหวัดระยองนะครับภรรยาผู้ตาย
ซึ่งเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุด้วยเนี่ยโอ้โหรับไม่ได้กับภาพที่เห็นนะฮะ
ร้องไห้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับทันทีที่เห็นศพสามีตัวเอง
เป็นผู้ชายอายุหกสิบสามปีท่านนี้นะครับถูกลูกแท้ๆเนี่ยทำร้าย
แล้วก็ลากร่างมาเผาที่หลังบ้านครับโอ้โหจนเสียชีวิต
สภาพอย่างที่ผมบอกก็คือว่าดำเป็นตอตะโกเลยครับ
จากนั้นลูกชาย คือนายพงชัยอายุสามสิบสี่ปีก็หนีไปซ่อนตัวครับ
อยู่กลางสวนยางนะฮะก่อนถูกตำรวจนั้นจับกลุ่ม
เจ้าตัวก็ไม่ยอมปริปากพูดถึงปมเหตุที่ก่อเหตุเลยนะครับ
ภรรยาของผู้ตายครับบอกว่าตัวเธอเองนั้นออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้านะครับ
และลูกชายซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยกับสามีคือผู้ตายนั้น
พ่อลูกก็ไม่ทราบว่าก่อเหตุตอนไหนยอมรับนะครับบอกว่าลูกชายป่วยจิตเวชครับเคยรับการรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปี
แล้วก็ไม่ได้กินยามาแล้วห้าปีด้วยนะครับที่ขาดยาอยู่นะครับ
ที่ผ่านมาลูกชายนั้นมีอาการคุ้มคลั่งครับโดยเฉพาะในช่วงที่
คือในข่าวบอกว่าในช่วงวันพระนะครับจนเธอต้องมีการเอาทูบเก้าดอก
ไปจุดขอขมาเจ้าที่บ่อยและอาการลูกก็สงบลง
ส่วนทางผู้ตายครับป่วยเป็นโรคเบาหวานต้องตัดขาไปหนึ่งข้างด้วยนะฮะ
เวลาเดินก็ต้องใช้ไม้เท้าในการพยุงเดินครับที่ผ่านมาลูกชายนั้นก็
ไม่เคยมีอาการเกี้ยวกลาดกับทางผู้ตายนะแล้วก็ยังช่วยกรีดยางด้วยคุณผู้ชมครับ
อาบน้ำให้พ่อด้วยนะฮะจึงไม่ทราบว่ามาก่อเหตุแบบนี้เพราะอะไรครับ
ไปฟังเสียงทางภรรยาของผู้ตายนะครับ
ทำให้ผัวกินเขาสั่งว่าเขาสั่งว่าซื้อลาบงัวมากินหน่อยนะเฮ้ย แล้ว
ปกติพ่อกับลูกนี่เขาทะเลาะกันบ่อยไหม ไม่ค่อยทะลุกันมันมันก็หากับข้าวอะไรให้พ่อกิน เวลาเวลาแม่พ่อกินข้าวแล้ว เออ ก็เลยว่า อืม แล้วสาเหตุอะสาเหตุ
จะทราบไหม สาเหตุที่เขาเผาพ่อเพราะอะไร เหรอ มันไม่บอกเลย เขาติดยาติดอะไรไหม ตอนนั้นเหรอ ตอนนี้ไม่ติด ตอนเนี้ย
ขณะที่คุณเสกสรรนะครับอายุสี่สิบปีเป็นพี่ชายของผู้ก่อเหตุครับ
บอกว่าแต่ก่อนเนี่ย น้องเป็นคนนิสัยดีเลยนะฮะเรียนเก่งด้วย
แต่ช่วงหลังมาอยู่บ้านก็มีอาการแปลกๆยกตัวอย่างนะครับ
หัวเราะคนเดียวนะครับแล้วก็เลี้ยงไก่ชนเนี่ยเมื่อก่อนน่าจะไม่เลี้ยง
แล้วก็พักหลังมาเนี่ยนะครับเลี้ยงไว้หลายตัวเลยในสวนยางนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน้องชายนั้นน่าจะกลัวพ่อเอาไก่ชนที่เลี้ยงไปให้คนอื่นฮะ
ก็เลยไม่พอใจแล้วก็ลงมือก่อเหตุนะครับ
ด้านคดีครับตำรวจก็คุมตัวนายพงชัยนั้นไปทำแผน
ยังจุดที่เกิดเหตุนะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถาม
ปมเหตุทั้งหมดนะครับผู้ต้องหานั้นไม่ได้ให้การอะไร
สีหน้าเคร่งเครียดนะครับตำรวจก็พาขึ้นรถกลับโรงพัก
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยครับ